วันนี้มีประเด็นทางการเมืองที่ทำให้พลเอกประยุทธ์ต้องรอลุ้นนะครับ
เมื่อประธานสภาผู้แทนรัศดรได้ส่งคำร้องของสส.
ที่ขอให้วินิจฉัยคุณสมบัติของพลเอกประยุทธ์ในการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ว่าสามารถเป็นแคนดิเดตนายรัฐมนตรีในช่วงการเลือกตั้งได้หรือไม่
ไปให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยตีความแล้วนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์วันนี้เปิดเผยว่าได้นำรายชื่อ
ครมชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเรียบร้อยแล้ว

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุได้นำรายชื่อ
คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ทุนเกล้าทุนกระหม่อมเรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างเป็นไปตามกรอบเวลาขอให้ใจเย็น
เพราะอีกไม่นานก็จะได้เห็นโฉมหน้าของทุกคน
ส่วนโผล่ครมที่ออกมาก่อนหน้านี้
รวมไปถึงร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
จะได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นการคาดการณ์ของสื่อเอง
ลงมาก็ดู เดี๋ยวก็ลงมาแล้วนะ คือยังไงก็ต้องมีระยะเวลาหนึ่งที่จะต้องไปถวายสัตย์นะ นายกคะแล้วเป็นไปตามโผที่ที่มีการ เมื่อวานเนี้ยค่ะ โผใครทำอะนะ โผใครทำ หนังสือพิมพ์ทำ
ส่วนปมร้อนที่พักเพื่อไทยเตรียมอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
กรณีร่วมลงนามปล่อยสินเชื่อธนาคารกรุงไทย
ให้บริษัทในเครือกิจสดามหานคร

ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง

ไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด
เพราะผ่านการตรวจสอบทุกขั้นตอน
จากธนาคารแห่งประเทศไทยและคอตศแล้ว
แต่ก็ยังถูกหยิบยกเรื่องนี้มาโจมตีกว่าสิบปี

พร้อมขอให้ฝ่ายค้านอย่าบิดเบือนข้อเท็จจริง
และขอให้ช่วยตามหาจำเลยในคดีนี้ที่ยังหลบหนี
มาสู่กระบวนการยุติธรรมจะดีกว่า

นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยไม่มองว่า
เรื่องดังกล่าวอาจจะทำให้รัฐบาลอายุสั้นหรือไม่
เพราะเป็นกลไกทางรัฐสภาที่ผู้แทนราษดรหรือฝ่ายบริหาร
ต้องพร้อมตอบข้อสงสัยและชี้แจงได้ทุกสิ่ง

พร้อมเดิมพันนโยบายกัญชาเสรีเพื่อการแพทย์
ไม่ขอแตะต้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล

สสบัญชีรายชื่อของพักที่มีอาการวูบ
ระหว่างการประชุมสภาเมื่อวานนี้
มาจากอาการความดันสูงเพราะพักผ่อนน้อย

ที่สารดีการนักการเมืองจะตัดสินว่า
แจ้งบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือไม่

ตามที่ปปชมีมติชี้มูลความผิด
แพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้สสและสว.
ทำเอ็กเซอร์ไซด์ระหว่างการประชุมเป็นเวลานาน
เพื่อลดความตึงเครียดของสมองและกล้ามเนื้อ

มีสอสอถูกหามส่งโรงพยาบาลถึงสามราย
ยืนยันวิธีนี้ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้นำมาตรการนี้มาใช้
ระหว่างการประชุมผู้บริหารของกระทรวง

ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมาก
ตบท้ายที่ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ส่งคำร้องของนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
สสพักเพื่อไทยให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

หลังผู้ร้องเห็นว่าพลเอกประยุทธ์ถือเป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ
เนื่องจากดำรงตำแหน่งหัวหน้าคอสช.

ในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีสมควรที่ศาล
ควรมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน